มิจฉาชีพก็อาจจะแฝงตัวมาเตือนอีกครั้งย้ำอีกครั้งต้องระมัดระวัง
ดังนั้นนะครับคุณผู้ชมณขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการหน่วยงานทุกหน่วยครับดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่
รวมทั้งอาจต้องมีการคุมเข้มโดยอาจจะต้องขออนุญาตตรวจบัตรประชาชนด้วยนะครับ
พร้อมสั่งการให้ตำรวจนั้นจัดซื้อร่มเพิ่มเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ลงพื้นที่บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและสนามหลวง
เพื่อตรวจตราความเรียบร้อยและมาตรการรักษาความปลอดภัย
หลังจากการลงพื้นที่นะครับสั่งการให้พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานจัดซื้อร่มเพิ่ม
แล้วก็จะแบ่งไปตามจุดคัดกรองต่าง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่ตั้งใจเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
เนื่องจากว่าในช่วง สองถึงสาม วันนี้นะครับก็จะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
รวมทั้งขอความร่วมมือผู้ที่ยืมร่มจากจุดที่ให้บริการ
นำกลับมาคืนในจุดบริการดังกล่าวด้วยนะครับ
เพื่อจะได้เป็นการแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นๆได้ใช้หมุนเวียนกันไป
ขณะที่เมื่อวานนี้ครับก็มีการจับกลุ่มชาวต่างชาติที่แอบแฝงเข้ามา
ล้วงกระเป๋าประชาชนที่เดินทางมายังท้องสนามหลวง
จากการตรวจค้นชาวต่างชาติกลุ่มนี้พบมีดพกและก็คัตเตอร์
ที่นำมาเป็นอุปกรณ์ก่อเหตุนะครับจึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่
ตรวจเข้มบริเวณจุดคัดกรองทุกจุดและตรวจกระเป๋าอย่างละเอียด
ป้องกันผู้ที่ไม่หวังดีอาจจะลักลอบเข้ามาก่อเหตุความไม่สงบ
เพราะว่าณขณะนี้เองเห็นใจเจ้าหน้าที่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าโดยรอบท้องสนามหลวงก็อาจจะต้องคุมเข้ม
ดูแลความสะดวกดูแลความปลอดภัยก็อาจจะมีมิจฉาชีพแฝงตัวมา
มีคนวิกลจริตรวมทั้งคนเมาด้วยก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ
ช่วยกันสอดส่องดูแลด้วยครับพร้อมทั้งขอให้ประชาชน
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับประจำจุดตรวจในการตรวจบัตรประจำตัวประชาชนทุกครั้ง
เมื่อเดินทางเข้ามาในพื้นที่ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
คุณผู้ชมนั้นสอดส่องแล้วก็เห็นข้อมูลแจ้งได้สายด่วนหนึ่งแปด
หากเจอเหตุร้ายหรือว่าเหตุการณ์ที่อาจจะนำไปสู่สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น
หรือแจ้งไปได้ที่เต็นต์อำนวยการในท้องสนามหลวงครับ